อุบัติเหตุรถกระบะของนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกจังหวัดปฐุมธานี
พลิกคว่ำบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับทำให้มีผู้ร่วมเดินทางเสียชีวิตรวมห้าคนนะครับ
ซึ่งญาติเนี่ยตอนนั้นก็เอารูปถ่ายมาให้ดูว่ามีสร้อยคอทองคำนะครับมีสร้อยข้อมือทองคำ
มีเหรียญรอห้ารุ่นปราบพ่อซึ่งเป็นสมบัติที่หวงแหนเป็นสมบัติประจำตระกูล
ว่างั้นเถอะหายไป ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันค้นหาในที่เกิดเหตุ
จนเจอเหรียญรอห้ารุ่นประพ่อแล้วครับ
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับชมรมวิทยุสื่อสารภาคประชาชนชาวอำเภอจอมทองร่วมกับตำรวจสภจอมทอง
วัดเชียงใหม่และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องใช้เครื่องตรวจจับโลหะครับเข้าสแกนเลยเดินด่านหน้าสแกนเลยครับพื้นที่บริเวณที่รถกระบะของนายสมพงษ์ศรีอนันต์
หรือนายกก้างนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกจังหวัดปทุมธานีที่ท่านประสบอุบัติเหตุนะครับ
เพื่อตรวจหาทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตที่สูญหายก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาท
สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสามบาทและเหรียญรอห้ารุ่นปราบพ่อนะครับ
แล้วก็ยังมีเหรียญรอห้าเลี่ยมทองนะฮะซึ่งผลการค้นหาพบเหรียญรอห้ารุ่นปราบพ่อครับ
คุณผู้ชมครับเหรียญนี้ มูลค่ากว่าล้านบาทฮะ ท่ามกลางความดีใจของผู้ค้นหานะครับนี่ไง
เนื่องจากกังวลว่าจะมีคนเข้าใจผิดว่ามีคนมาขโมยไปนะครับมันเป็นทรัพย์สินของผู้เสียชีวิต
หลังจากนี้เนี่ยตำรวจจะติดต่อญาติเพื่อส่งมอบต่อไป
ขณะที่นายแดงวงเพ็งหรือว่าสทแดงนะครับ
สมาชิกเทศบาลตะบนหลักหกให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์บอกว่า
ขณะนี้ลูกชายและญาติของผู้เสียชีวิตทราบข่าวแล้วนะว่าเจอเหรียญนะครับ
ซึ่งเป็นเหรียญที่นายกก้างเนี่ยผู้ล่วงลับเนี่ยนะครับท่านรักมาก
ส่วนทรัพย์สินอื่นที่ยังหาไม่เจอก็ขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับ
และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยกันค้นหาครับ อืม
ทีนี้เนี่ยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะต่อเนื่องจากที่พี่เบิร์ตเล่าเนี่ยนะคะ
มันก็มีเรื่องของความเชื่อเข้ามาพ่วงอยู่ด้วย
เพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วตอนที่จะลำเลียงศพทั้งห้าศพเนี่ยกลับไปที่ปฐุมธานีเนี่ยนะคะ
ใช้รถทั้งหมด แปด คัน ห้าใน แปด คัน คุณผู้ชม ปรากฏว่าเกิดปัญหาขัดข้องติดติดดับดับแบบนั้นนะคะ
ถึงห้าครั้งแล้วล่าสุดค่ะอีกหนึ่งคันเป็นรถพยาบาลที่ลำเลียงศพไปส่งที่ปฐุมธานี
ไปเกิดอุบัติเหตุนะคะเนี่ยอุโมงตรงเนี้ยพลิกคว่ำค่ะเพราะถูกชนท้าย
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะแล้วก็วงจรปิดคุณดูนะเนี่ยเนี่ยลูกศรนะคะถูกชนแล้วรถเนี่ยเสียหลักพลิกตะแคงแบบนั้นน่ะ
รถพยาบาลคันนั้นได้รับความเสียหายนะคะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่อยู่ในรถเนี่ยก็เสียหายเช่นเดียวกันมูลค่าความเสียหายเนี่ยสักประมาณ สี่ห้า แสนนะคะคุณดูนะเนี่ยเนี่ย
มันเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะคะที่รถที่ใช้ลำเลียงศพเนี่ยมันเกิดปัญหาแบบเนี้ยนี่เป็นคันที่๖นะคะที่เกิดปัญหาเป็นภาพอุบัติเหตุที่จุดเกิดเหตุก็คือลอดทางลอดอุโมงแม่คาวถนนสมโพธิเชียงใหม่๗๐๐ปีอำเภอสัญชายสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะทั้งกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้คุณผู้ชมจะเห็น
นะคะว่ารถตู้พยาบาลของสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่เนี่ยเขาวิ่งมาตอนแรกเนี่ยอยู่เลนขวาแล้วก็ถูกรถกระบะที่อยู่เลนซ้ายเนี่ยเบี่ยงเลนเข้ามาชนท้าย
ขณะที่รถพยาบาลกำลังจะแซงผ่านไปก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักพลิกตะแคงถลายไปชนกับรถอีกคันหนึ่งนะคะ ครับ
รถตู้พยาบาลพังยับทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังค่ะอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่อยู่ในรถก็ได้รับความเสียหายด้วยรวมๆแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก แสนบาทนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสามรายด้วยกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ทุกคนอาการปลอดภัยค่ะ
คนขับรถพยาบาลคันนี้บอกว่าโชคดีนะที่ขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่มีผู้ป่วยอยู่ภายในรถทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมาก
มีแต่แฟนสาวของเขาที่นั่งอยู่ข้างๆได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายเท่านั้นค่ะ
คนขับรถพยาบาลคันนี้คุณอดุลเนี่ยบอกเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า เชื่อไหมว่ารถพยาบาลคันนี้เพิ่งกลับมาจาก ครับ
ส่งศพผู้เสียชีวิตห้ารายที่ไปประสบอุบัติเหตุบนดอยอินทนนท์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เป็นข่าวใหญ่เนี่ยนะคะ
พอมาถึงเชียงใหม่ในวันรุ่งขึ้นก็มาเกิดอุบัติเหตุทันทีซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกบอกว่า
ขบวนรถที่ไปส่งร่างผู้เสียชีวิตในครั้งนั้นเนี่ย แล้วมันมีปัญหาเกือบจะทุกคันนะคะนะ
ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนะคะทราบว่ารถที่ใช้ส่งศพนายยกก้างแล้วก็ญาติญาติเนี่ย
คันแรกเป็นรถพยาบาลของสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่ใส่ร่างของภรรยาของนายกก้างนะคะ
สามารถเดินทางไปได้นะต้องนำรถตู้ของหน่วยกู้ภัยเทวริตเมตตาธรรมมาสับเปลี่ยนแทน
รถคันที่สองรถตู้ของอาสากู้ภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนใส่ร่างของนาน้อยเกิดปัญหายางบวมค่ะ
ทั้งที่ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาได้ไม่นานเอง
จากนั้นพอเปลี่ยนเสร็จนะคะก็เลยเดินทางต่อ
เกือบจะถึงจังหวัดปฐุมธานีรถคันที่สามเป็นรถตู้ของ
ทิติการแอมบูแลนซ์ค่ะใส่ร่างของนายกกั้ง ชกหลังด้านขวาแตก
แล้วไปขัดกับล้อทำให้ล้อแม็กซ์เสียหาย
แต่ยังพอขับได้ค่ะคุณเลียงเลยนะคะ
รถคันที่สี่ใส่ร่างของน้าเล็ก หลังเสร็จสิ้นภารกิจระหว่างแยกย้ายกลับ
ที่ก่อนหน้านี้สามารถใช้งานได้ตามปกติ
แต่ก็สามารถขับต่อจนกระทั่งมาถึงเชียงใหม่ได้
โดยได้มีการใช้เทปกาวพันท่ออินเตอร์คูลเลอร์เอาไว้

ใช่ครับคันที่ห้าเนี่ยนะเป็นรถตู้พยาบาลของสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่

ระหว่างเดินทางเนี่ยปกติทุกอย่างแต่มาประสบอุบัติเหตุชนท้ายจนพลิกคว่ำเสียหายทั้งคันเมื่อวานนะครับ

สุดท้ายก็เหลือเพียงรถตู้ของหน่วยกู้ภัยเทวริสเมตตาธรรมที่สับเปลี่ยน
แทนรถคันแรกเท่านั้นที่ไม่เกิดปัญหา
หลังจากจบภารกิจถึงเชียงใหม่เจ้าของรถก็นำรถทุกคันไปประพรมน้ำมนต์ที่วัดศรีล้อมที่อำเภอหางดงทันที

คืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังไม่จริงไม่จริงไม่รู้แต่ที่เขาโจทย์จันทร์กันก็คือ
ระหว่างที่รถคันต่างประสบเหตุที่มันไม่น่าจะประสบเนี่ยนะ
ตอนนั้นยังไม่เจอทรัพย์สินของผู้ตายที่เราอ่านไปในข่าวเมื่อสักครู่

คือเขาโจทย์จันทร์กันว่า ผู้ตายเนี่ย คงหวงของ หวงทรัพย์สิน
ก็เลยทำให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอันนี้เขาโจทย์จันกันนะผมมาเคียงข่าวให้ฟังเฉย
จริงไม่จริงอยู่ที่วิจารณญาณของท่านแต่ละคนฮะ
ไม่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะพี่เบิร์ตนะ